คุณคุณชิสาด้วยนะครับช่วงนี้ผมพาคุณผู้ชมไปที่ยะโสธร
ก่อนหน้านี้น้ำท่วมแต่ว่าพอน้ำลดชาวนาตกใจมาก
คุณผู้ชมนาข้าวกลายเป็นหาดทรายไปชมกันเลยครับ
นี่แหละฮะโอ้โหจากที่มันเป็นนาปลูกข้าว
ทำไมมันกลายเป็นหาดทรายแบบนี้ไปได้เพราะว่าอะไร
เพราะว่าน้ำมันพัดดินพัดทรายมาเต็มไปหมดเลยนะครับ
พื้นที่ทุ่งนากว่าสิบไร่ริมลำน้ำเซบายครับ
ในตำบลเชียงเพ็งตำบลเชียงเพ็งอำเภอป่าติ้วจังหวัดยะโสธร
ก็กลายเป็นเหมือนเป็นชายหาดย่อมแบบนี้แหละครับ
หลังที่น้ำพัดพาดินทรายจำนวนมากไปทับถมกัน

ชาวนาเจ้าของที่ก็บอกว่างงมากเลยว่าทรายไหลมาได้อย่างไร
เพราะจุดนี้ไม่ใช่บริเวณคุ้งน้ำนะฮะ
จะทำนาปรังนาปีไม่ได้แน่นอน
ต้องรอดูว่าจะจัดสรรกับทรายอย่างนี้อย่างไรดี

อีกหนึ่งเรื่องครับไปพาไปดูปิดท้ายที่เรื่องเศร้า
ไปพบซากของโลมาสีชมพูตัวผู้ครับ
ยังโตไม่เต็มที่ลำตัวยาวสักประมาณหนึ่งเมตรกว่า
น้ำหนักสักประมาณหกสิบกิโลกรัมตาย
แล้วก็ลอยไปเกยตื้นที่ชายหาดสิน
ชายหาดชนลสินอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช
สภาพท้องแตกไส้ทะลักไหลออกมา
คาดว่าตายมาแล้วสักสี่ห้าวันได้
เจ้าหน้าที่ก็ส่งไปผ่าพิสูจน์ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนา
ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอ่าวไทยตอนล่างที่สงขรา
เพื่อหาสาเหตุการตายต่อไปครับ พักกันก่อนสักครู่เดียวครับเดี๋ยวช่วงหน้าติดตามข่าวกันต่อนะครับแล้วก็ช่วงนี้ขอบคุณล่ามภาษามือ